เชื่อว่าวันนี้ใครหลายคนเดินทางกลับเข้าสู่กรุงเทพมหานครแล้ว

พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศการจราจรกันหน่อยดีกว่านะคะ

การจราจรเป็นยังไงหนาแน่นติดขัดยังไงกันบ้าง
ไปดูถนนพะหนโยธินก่อนเลยนะคะ
ตั้งแต่บริเวณสามแยกอุทยานสวรรค์
เชิงสะพานเดชาติวงศ์ไปจนถึงแยกค่ายจิรประวัติ
อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์รถเยอะค่ะ
แต่ก็ถือว่ายังเคลื่อนตัวได้อย่างต่อเนื่อง
เจ้าหน้าที่ต้องเปิดช่องทางพิเศษเพิ่มสองช่องทาง
ที่บริเวณเชิงสะพานเดชาติวงศ์
รวมทั้งควบคุมสัญญาณไฟจราจรด้วยมือแทนระบบอัตโนมัติ
จะได้เร่งระบายรถไม่ให้ติดสะสมนะคะ
ส่วนถนนหลวงสายหนึ่งหนึ่งเจ็ดนครสวรรค์พิศนุโลก
และถนนเลี่ยงเมืองรถเยอะแต่ก็เคลื่อนตัวได้ต่อเนื่องเหมือนกันค่ะ
ต่อเนื่องลงมาที่อ่างทองนะคะ
ปริมาณรถหนาแน่นต่อเนื่องแต่ก็ถือว่าคล่องตัวสลับกับชะลอตัวเป็นระยะ
ใช้ความเร็วได้ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
แต่ก็มีบางจุดนะคะที่ใช้ความเร็วได้แค่ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น
ปริมาณรถเริ่มหนาแน่นขึ้นในช่วงดึกที่ผ่านมาค่ะ
ส่วนถนนพหนโยธินช่วงผ่านอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ปริมาณรถหนาแน่นเต็มทุกช่องจราจรแล้วนะคะ
ทำความเร็วได้อยู่ที่ หกสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ชะลอตัวเป็นช่วงในจุดทางร่วมทางแยก
เช่นเดียวกันกับการจราจรบนถนนสายเอเชีย
ช่วงผ่านอำเภอพระนครศรีอยุธยา
มีปริมาณรถหนาแน่นตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาค่ะ
ส่วนถนนสายสามศูนย์สี่ตั้งแต่ช่วงเขาโทนในอำเภอนาดี
จนถึงสามแยกเขาหินซ้อนอำเภอศรีมโหสถ
สะสมเป็นระยะทางยาวแต่ยังคงเคลื่อนตัวได้นะคะ
สามแยกเขาหินซ้อนเนี่ยเชื่อมถนนสะแก้วตัดใหม่
ก็มีหลายคนใช้เส้นทางนี้เป็นจำนวนมากค่ะ
ตำรวจก็ปิดช่องทางขาขึ้นแล้วก็เปิดช่องทางพิเศษ

อำนวยการจราจรจนไม่มีเวลากินข้าวเย็นกันเลยนะคะ
คือบางคนเนี่ยยืนกินข้าวกล่องกลางถนนกันเลย
เอาใจช่วยพี่ตำรวจด้วยนะ

คือนี่คือวันหยุดนะเขาก็ต้องทำงานเนี่ย
ก็ต้องซื้อคงซื้อข้าวมายืนกินกันกลางถนน

ส่วนที่ขอนแก่นค่ะสถานีขนส่งผู้โดยสารแห่งที่สาม
รอขึ้นรถกลับเข้ากรุงเทพนะคะ
ซึ่งการจราจรบนถนนมิตรภาพแล้วก็ถนนสายรองถือว่ารถหนาแน่นค่ะ

โดยจังหวัดขอนแก่นได้จัดเส้นทางลัดให้สามารถเดินทางได้หลายเส้นทาง
ก็เลยทำให้สายหลักเนี่ยค่อนข้างที่จะคล่องตัวนะคะ